การทำข้าวจี่ในงานบุญกรรมฟ้าของชาวไทยภวรจะทำง่ายไม่ยุ่งยาก
โดยปั้นข้าวเหนียวให้ได้รูปทรงกลม บางบ้านก็เสียบไม้เพื่อความสะดวกในการนำไปจี่
นอกจากนี้ยังนิยมนำไปชุบไข่ให้ข้าวจี่มีสีสวยและหอมมากขึ้น
ซึ่งข้าวจี่แบบดั้งเดิมที่มีไส้หวานก็ยังได้รับความนิยมสืบต่อกันมา
ลับการทำอยู่ที่การโขลกถั่วลิสงคั่วป่นให้พอแหลก โขลกปนกับงาคั่วเพื่อให้ได้ความหอม
แล้วปรุงรสด้วยน้ำตาลเพื่อให้ได้รสกลมกล่อม